มันเป็นวันอาทิตยุดยาวสำหรับคนกรุงเหมือนกัน

ใช่ครับโอ้โหสุขสรรค์วันหยุด
แต่ว่าใครไม่ไปไหนก็เจอกับพวกเรา

แต่ว่าวันนี้มีเรื่องราวมากมายเลย เออ

ป้ายขายเมียเก่า
ครับ เนี่ยเขาประกาศแบบนี้

เลยครับเอ๊ะแล้วเขาขายกันทำไม

กลับมาช่วงนี้ผมจะพาไปดูร้านแปลก
เขาติดป้ายว่าขายเมียเก่า
เมียเก่าผิดอะไรทำไมต้องมาขายกันด้วย
แต่ผมชอบเลยเห็นแล้วอยากเอาเมียไปขาย

ทำไมคุณทำอย่างนั้น

เอาแล้วเมียเก่ามันน่าสนใจยังไงพูดซิ
น่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า

นี่นะครับโอ้โหป้ายเด่นชัดมากเลย

ใครอยากขายตามมาเลย ไปไปไป
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอกตำบลทานเกษม
ทางเข้าเขาก็มีป้ายบอกไว้ชัดเจนเลยว่า
ร้านขายเมียเก่า
อุปกรณ์ของใช้ผู้ป่วย
ชำรุดนะฮะทั้งเตียงไฟฟ้าเครื่องมือหมุน
เสาน้ำเกลือวิวแชร์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่าง
โอ้โหดูสิกองรวมกันมากมาย

เมียเก่านั่นเหรอที่ติดป้ายแบบนี้นะฮะ
เขาหมายถึงสิ่งที่เคยมีความสัมพันธ์ร่วมกัน
ยังไงอธิบายอธิบาย อ่าอย่างเช่นสิ่งของที่เคยใช้ร่วมกัน
ก็เช่นอะไรล่ะเออเครื่องวัดความดันนะครับ
อย่าคิดลึกแล้วก็สิ่งที่เคยนั่งด้วยกันมา
ก็ คือ โต๊ะอ่า นี่เขามีติดป้ายไว้ชัดเจน หมายถึงอ๋อ
แล้วก็สิ่งที่เคยนอนด้วยกันมาโอ้ยพูดแล้วเขิน

เตียงครับ อ๋อเหรออ๋อนี่ไงเขามีคำอธิบายแปะไว้เลย
โอ้โหเคลียร์เลยเคลียร์เลยครับ
นี่แหละครับแล้วก็อีกหลายรายการเลยคงจะอ่านไม่หมด
แต่ว่าแรกเริ่ม เดิมที ธุรกิจเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับดูแลผู้ป่วย ใช่ ใช่
ผู้สูงอายุขออภัยนะฮะแล้วก็ได้ประมูล
ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มาเยอะ
พอเลิกกิจการก็เลยนำอุปกรณ์เหล่านี้มาขาย

ส่วนชื่อร้านเนี่ยก็ต้องตั้งให้น่าสนใจครับ
ถึงจะมีผลถึงจะมีคนมาเยอะ

เธอก็เลยทำป้ายอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ

เจ้าของร้านนางสุรีพรวันหลังอายุห้าสิบสองปีนะฮะ

ค่ะ พี่ชุรีพรนะคะ ชุรีพร
เออไอเดียดี ไอเดียคือดึงดูดอะนะขายเมียเก่าเอ๊ะ ใช่
หนุ่มตอนแรกก็ตาลุกวาว
นึกว่าจะได้เจอสาวแต่จริงแล้วไม่ใช่

เป็นอุปกรณ์การแพทย์เนาะพวกโต๊ะเตียงต่างที่เคยใช้
จริงของพวกนี้จำเป็นมากนะคะจูด้ง
โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ
ที่อาจจะป่วยไม่สบายต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้
ลองไปดูนะคะเผื่อว่าของที่เขามีเนี่ย
จะเป็นประโยชน์กับเรา จะเช่าจะซื้อก็ได้ในราคาประหยัด อ่า
ใช่ครับราคาถูกด้วย
ไอเดียดีเห็นแบบนี้แล้วคุณยังจะสนใจ

สนใจครับถ้าขายได้นะ
ต้องสนใจเดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะว่าเขายอมหรือเปล่า
ไปดูเรื่องราวของผัวเมียกันหน่อย
มันมีเรื่องแต่ละวันให้เมาส์จริง
ผัวบางคนนะชอบไปดื่มชอบไปโกงกับเพื่อน

ภรรยาเนี่ยฝ่ายเมียก็ต้องหาเทคนิค
ในการไปตามไปจิกกลับมาบ้านถูกไหม

เธอคนนี้มีวิธียังไงไปดูค่ะ
ค้างไปแล้วไปจอดเลยนะ

แต่ก่อนที่จะถึงที่นะนี่ปั่นจักรยานมาด้วยความไวสูงครับ
โอ้โหมาถึงปุ๊บทิ้งจักรยานวิ่งตามเลยค่ะ
ไม่รู้ใครไวกว่ากันนะ
แต่งานนี้เนี่ยคือทำเอานุ่มคนนี้

ถูกถูกเมียตามกลางวงเล่าถูกไหม ใช่

เวลาที่เรารับประทานเหล้าอยู่เนี่ย
หรือว่าเรากำลังทำอะไรอยู่กับว่า
เพื่อนแล้วภรรยามาใช้เนี่ย

โอ้โหอายมากเลยไม่เจอเพื่อนไปหนึ่งปีเลย
มันเสียศักดิ์ศรีเห รอ โอ้ เสียศักดิ์ศรีเออ
คือคุณจะเป็นใหญ่ในบ้านเราไม่ว่า
คุณจะใช้ยังไงเราได้เลยถูกไหม ได้
แต่พอมาข้างนอกอย่าทำอย่างนี้กับเรา
เลยเพราะว่าเสียหน้า
ก็เป็นเคล็ดลับในการตามกัน
แบบน่ารักเอามาให้ดูสนุกสนานกันเนอะ
ขอบคุณติ๊กต๊อกของคุณมินิอายตันจังด้วยค่ะ ใช่ครับ
แต่ว่าปัญหาของเรื่องผัวเมียยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ
เพราะว่าเมื่อผัวเนี่ยอยากจะทำการบ้านแต่คุณเมียเขาไม่ยอม
งานนี้ผัวเปิดโหมดโหดซ้อมเมียเรื่องราวจะจบลงยังไง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อยู่ด้วยกันกับคู่กัดสะบัดข่าวกับจูด้งและชิสานะคะ

ใครคิดเห็นยังไงโดยเฉพาะผัวเมีย
เรื่องผัวเมียมันมีหลายเรื่องที่บางทีก็ทำให้ละเหี่ยใจ
อย่างคุณผัวคนนี้เขาก็อยากจะมีอารมณ์อยากจะทำการบ้านกับคุณภรรยา
แต่ภรรยาเขาไม่เอาด้วยไงฝ่ายสามีเขาบังคับค่ะคุณจูด้งบีบคอจนเมียเนี่ยหมดสติไปเลยนะ

หายใจนั่นดู
เป็นนาทีชีวิตจริงค่ะที่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดกาลสินเนี่ย
เข้าไปช่วยเหลือนางสาวสาริสา

ผู้หญิงคนนี้ค่ะ นอนอยู่บนเตียงแน่นิ่งเลยอะ เจ้า ที่เรียบตรวจสอบดูก่อนเลยค่ะ ครับโ ห
คุณจูด้งว่ายังมีสติไหมหายใจหรือเปล่า

ก็เลยรีบช่วยเธอเนี่ยนะคะขนออกมาใส่เปรย์ออกมาแบบนี้นะคะ
ขนออกมาจากเตียงในห้องนอนชั้นสองของบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรตำบลพลทองอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ
ใส่รถกู้ชีพกู้ภัยแล้วนำส่งโรงพยาบาลกาลสินเลย
ถามว่าเป็นอย่างนี้เกิดจากอะไรเป็นเพราะใคร
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนคุณจูด้ง

คือนายสุรศักดิ์อายุสี่สิบปีเนี่ยเสื้อแดงพอตำรวจมาถึงนั่งยกมือไหว้เลยค่ะ
เขาก็ให้การกับตำรวจสพเมืองกาลสินนะ
เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยอยู่กันที่บ้านนี้สามคน
ก็คือมีผัวเมียคู่นี้และพี่สาว
แล้วนายสุรศักดิ์กับเมียเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้ง

ที่สำคัญคือไม่ได้มีอะไรกันมาหลายเดือนแล้ว

นายสุรศักดิ์อยากจะมีอะไรกับภรรยา ฮะ
เห็นทีจังหวะที่พี่สาวออกไปทำงาน

นายสุรศักดิ์ก็เลยบีบคอเมียจนหมดสติ

ก็เลยรีบโทรหาเพื่อนให้แจ้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัย

คือบรรยายเหตุการณ์เอาตุ๊กตามาเป็นตัวอย่าง
เอามาเป็นแบบนะคะโอ้โหทับไปแบบนี้ก็หายใจไม่ออกอะ
ตอนนี้ตำรวจสภเมืองกาลสินก็เลยนำตัวนายสุรศักดิ์นะคะ
เตรียมไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโอ้โหเนี่ย
ใครจะไปคิดว่าเรื่องผัวเมียแล้วการจะมีอะไรกัน
มันต้องเกิดความยินยอมทั้งสองฝ่าย
ไม่งั้นคือต้องเอาผิดได้ทางกฎหมายเหมือนกัน
ใช่นะฮะจะไปทำร้ายร่างกายแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ
อะพักเรื่องผัวเมียไว้ก่อน
พาไปดูแก๊งเงินกู้นอกระบบครับโอ้โหเหิมเกลิมครับ
ไปทวงเงินเขาแค่เขาขาด
ส่งสองงวดถึงกับไปงัดบ้านแล้วก็เขียนขู่แบบนี้ครับ
วันหยุดแต่น็อตข่าวสด
นี่ครับโอ้โหตอนนี้เจ้าที่ตำรวจลงพื้นที่แล้วนะครับ
อันนี้เป็นพฤติกรรมของแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบครับ
นี่เขาบุกไปทวงเงินที่บ้านหลังนี้หลังนี้นะครับ
เนี่ยแถมเขียนที่ฝาบ้านประจานด้วยนะครับเห็นไหมเห็นไหม
ตรงซ้ายตรงประตูน่ะอันนี้นะโอ้โหเขียนแบบหยาบเลย
บอกว่ามึงไม่จ่ายตังค์กูมึงรีบโทรกลับด่วนเดี๋ยวมีปัญหา
โอ้โหมีปัญหาแน่ค่ะตอนนี้บ้านเสียหายไปหมดเลย
ใช่ครับเขาเขียนแบบนี้นะครับพร้อมกับเขียนเบอร์โทรเอาไว้ด้วยนะ
แล้วยังงัดบ้านด้วยนะ ใช่งัดไปเนี่ยขโมยทรัพย์สินต่าง อุ้ย
โอ้โหนี่นะเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่บ้านโนนขามหมู่เจ็ด
ตำบลนาทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเขาก็ได้ลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมหลักฐานที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านเหยื่อเงินกู้นี่แหละ โอ้น่าสงสาร
ใช่ครับไปสอบถามหน่อยนายทวีศักดิ์สิบแก้วเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะ
เขาบอกว่าระหว่างที่เขากับภรรยาออกไปทำงานรับจ้างเนี่ย
แต่พอกลับมาเฮ้ยพบร่องรอยงัดประตูบ้านครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบดูซิอะไรหายบ้างโอ้โห
ลูกหมูตัดไม้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ทราบภายหลังครับว่ามีแก๊งเงินกู้ชื่อว่าแก๊งบางหนวด

ร้อยละยี่สิบต่อวัน จุกไปเลยโหดมาก
คาดว่าเขาเนี่ยไม่พอใจนะครับเนื่องจากค้างจ่ายเงินกู้
เป็นเงินต้นหนึ่งหมื่นบาท
ระยะเวลาชำระคืนกำหนดยี่สิบสี่วัน
ก็เร็วเหมือนกันนะซึ่งเขาผ่อนจ่ายเนี่ย
จนเหลือยอดหนี้ประมาณ สี่พันถึงห้าพัน บาท

คือเขาเนี่ยออกไปทำงานรับจ้างนอกบ้านเนี่ย
แล้วประมาณว่าเหมือนกับคาดเคลื่อนกันนะ
คือไม่เจอไม่เจอเจ้าของบ้านนะนะประมาณ สองถึงสาม วัน
เขาก็เข้าใจว่าเฮ้ยยูไม่ชำระเหรอยูนี่เหรอ
อยู่เบี้ยวเหรอก็เลยมาลักทรัพย์แล้วก็มางัดบ้านเขาแบบนี้นะครับ
ซึ่งได้ทรัพย์สินไปมูลค่ารวมนับหมื่นเลยนะ
ซึ่งเจ้าของบ้านเขาก็บอกเขารับไม่ได้นะ
ที่กระทำแบบนี้ถือว่าเย้ยกฎหมายหรือเปล่า
นี่ส่วนหนี้แต่ยอมรับว่าเป็นหนี้จริง

ไม่ใช่ว่าจะมางัดบ้านลักทรัพย์สินแล้วก็ข่มขู่กันแบบนี้นะฮะ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาทราบตัวผู้กระทำผิดแล้วนะ
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานครับ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหา
บุกรุกลักทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์ครับ
ส่วนความผิดเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบเนี่ย
หากมีการตรวจสอบพบว่ามีการปล่อยเงินกู้
เกินกฎหมายกำหนดเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
ตามกฎหมายกำหนดเนี่ยให้คิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี
อันนี้คือร้อยละยี่สิบต่อวัน
ห่างกันโหดมากโอ้อะ
ต้องเอาผิดจริงจังนะสำหรับการทวงเงินแบบนี้

เพราะว่าอย่างนี้มันอันตรายด้วย
เตือนกันอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็อันตรายนะคะ
เฉพาะสาวที่สัญจรยามค่ำคืน

มองซ้ายมองขวาหน่อยนะว่ามีใครตามมาหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะคะขับรถจะกลับเข้าคอนโด
แต่สังเกตว่าแท็กซี่คันนี้ตามจังเลย

เขารู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยให้พี่รปภช่วยจัดการค่ะ เขากวักนี่ไง เขาเรียกตอนไหน เขาเปิดไฟ เขาเปิดไฟให้ตามมา เขาเปิดไฟให้ตามมา เหมือน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ เขาให้ตามมาใช่ เมาปะเนี่ยพี่ พี่เมาปะเนี่ย โอ้โหไม่ได้กินเลยนะแบบง่วงนอนแค่นั้นเองผมคิดว่าเขาให้ไปรับ
พี่พี่พี่คิดได้ไงอะ แล้วตอนตอนเข้าไปก็มีรถเปิดไฟเห็นป่ะน้องเห็นป่ะ ซอยกลางอะ ไม่ ไม่ พี่ตามหนูมาตั้งแต่ตรงไหนดีกว่า ตามมาตั้งแต่ตรงไหน นี่ค่ะเป็นคลิปสนทนาระหว่างผู้หญิงเจ้าของคลิปที่รปภและพี่แท็กซี่

ผู้เสียหายผู้ที่เขาขับขี่รถมาเนี่ยนะบอกว่าเฮ้ยตามมาแต่เมื่อไหร่
ตามมาตั้งแต่ตอนไหนฝ่ายแท็กซี่ก็บอกว่า
ก็คุณไม่ใช่เหรอเรียกผมให้ขับตามมา

จนเธอเนี่ยส่งเรื่องมาร้องเรียนยังเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะบอกว่าตอนเธอเลิกงาน
ก็ขับรถกลับบ้านพักที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
สังเกตว่ามีแท็กซี่ขับตามจี้ท้ายมา
ตอนแรกเธอก็คิดว่าเออคงรีบแหละอ่า
แต่สักพักหนึ่งพอเลี้ยวเข้าซอยทางเข้าบ้าน
แท็กซี่ก็ตบไฟเลี้ยวตามเข้ามาอีก
เธอก็เอกใจแล้วเอ๊ะยังไงดูแปลกทำไมตามจังเลย
ถามพูดคุยรปภเลยให้ข้อมูลบอกว่าแท็กซี่นะบอกว่าคุณผู้หญิงนั่นแหละเรียกเขาให้ตามมาเองผู้หญิงตกใจใหญ่เลยอะฉันไปเรียกตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนทำอะไรไม่ถูกค่ะก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ส่วนรอปภเนี่ยเขาก็เลยขี่รถตามแท็กซี่

แต่ขี่ไปตามแล้วก็ย้อนย้อนกลับมามาคุยกันก่อนสิ
ฝ่ายแท็กซี่เองก็อ้างเหตุผลสารพัดพูดวกไปวนมานะคะ
คุยกันไม่รู้เรื่องแถมยังบอกด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยประวัติดีนะ
เป็นคนดีเคยช่วยจับโจรมาแล้วโอ้โหพอตำรวจมาถึงก็ขอดูใบขับขี่
และบัตรประชาชนแต่ว่าพี่แท็กซี่คนนี้ไม่มี
ไม่มีให้คุณตำรวจดูนะคะแต่ว่าคุณตำรวจก็ปล่อยพี่แท็กซี่ไปเลย
ปล่อยกลับบ้านไปเลย ปล่อยซะงั้น
ทำไมไม่เชิญตัวไปโรงพักอะ

ก็เลยอยากจะเตือนทุกคนแล้วกันเนอะ
ใครจะขับขี่รถไปไหนมาไหนโดยเฉพาะยามค่ำคืน

แล้วกันแล้วก็ระมัดระวังถ้าเห็นอะไรไม่ชอบมาพากล

หรือว่าไปหาจุดที่คนจะพอช่วยเราได้
อย่างรอปภละหนึ่งนะหรือว่าสถานีตำรวจปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้ต้องสังเกตสังกาให้ดีนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าผู้หญิงกลับบ้านตอนกลางคืนนี้ก็น่าเป็นห่วงเนาะนะครับ
ไปดูเรื่องของน้ำเมาบ้างโอ้โหคุณสาวเมาเป็นเหตุครับ
เมาเสร็จไปท้าตีท้าต่อยเพื่อนบ้านเขาไปทั่ว แต่พอตำรวจมาถึงเนี่ยกลับปฏิเสธทันควันเลยครับ ผมไม่ได้แขวะขวัญเขาครับ
แขวะอ๋อไม่ได้แขวะเขาครับผมแต่เขาคิด ผมแค่ร้องเพลงอะ อะอะอะมองหน้าเลย อะไรวะ อ่าอะไรนะ ร้องเพลงอะไรอะ อะร้องเลยอะ เพลงอะไรอะ เอาให้เหมือนเลยนะ ผู้ชนะสิบทิศเขาหาผู้ชมไปเผาบ้านเขา เขาก็ไปแจ้งความ ครับ พูดตรง ๆลูกผู้ชาย เขาไปแจ้งความอย่างเดียวเลย ร้องเพลงอืม อืมอืม ครับ
โอ้โหดูเหมือนพี่จะพูดจ้าไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะครับ
ลิ้นพันเลยนะครับผู้ชนะสิบทิศโอ้โห เออท่อนไหนเนี่ย

เขาไปตรวจสอบนะบริเวณ ร้านป้าจันครัวริมน้ำนี่ที่ตำบลท่าชัย
อำเภอเมืองชัยนาธครับขออภัยครับร้านป้าเจนนะฮะ
พบชายนี่คนนี้นะเนี่ยเสื้อสีกลมเนี่ยอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ
เขานั่งอยู่บริเวณท้ายกระบะของตัวเองนะครับอยู่ข้างกับร้านอาหารนั่นแหละ
เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหอยู่ในอาการมึนเมาพูดจ้าไม่รู้เรื่อง
นะพูดไปวกไปวนมาครับตำรวจเลยสอบถามว่าเนี่ย
เรื่องมันเป็นยังไงไปพูดจาเหน็บแนมเขาหรือเปล่า
ตีท้าต่อยเขาเปล่าชายคนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยเจ้าของร้านเขาเข้าใจผิด
ผมเลยแค่ร้องเพลง ผู้ชนะสิบทิศ เพลงอะไรนะ
ไอ้ท่อนนี้ป่ะเจ็บใจคนรักโดนรังแก่ค่ะจะเผาเมืองแปร
ให้มันวอดวาย น่าจะใช่ครับ keyword นี้เลย
ร้องแบบนี้เขาก็กลัวสิครับเพราะมันมีคำว่าเผาอะครับ
ค่ะ กลายเป็นปัญหาไปเลย
ใช่เนี่ยนะฮะแล้วตำรวจก็เลยบอกว่าพี่ไปสงบสติอารมณ์หน่อยไหม
เข้าบ้านไปก่อนเลยอย่าออกมาหาเรื่องใครอีกนะ
นี่ครับขณะที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้นะตอนไม่เมานะโอ้โหเป็นคนดีมากเลย
แต่พอเมาแล้วคนละคนกันเลยครับบางครั้งนี่ก็ตั้งวงกินเหล้าโอ้โห
ตั้งแต่ค่ำจนเช้าจนพระบิณฑบาตเสร็จก็ยังไม่เลิกเลย
เสร็จแล้วก็พูดจาเหน็บแนมนะครับหาเรื่องท้าตีท้าต่อย
ถึงขั้นเนี่ยพูดหยามศักดิ์ศรีเธอเลยนะบอกว่าคนอย่างคุณเนี่ยต้องเจอเรียงคิวข่มขืน
โอ้โหแล้วเขาเป็นผู้หญิงก็ไปพูดแบบนั้นนะครับโอ้โห
แต่เธอก็อดทนนะเขาไม่พยายามตอบโต้
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งโอ้โหท้าตีท้าต่อยหลานเขาอีกตะโกนถามบอก
มึงมีปัญหาอะไรกับกูหรือจะเอา เออพูดแบบนี้นะครับ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าหูถ้าเมาแบบนี้
ต่างคนต่างอยู่เถอะจ้าอย่ามาระรานกันเลย
แต่สุดท้ายนะก็ต้องจับตัวไปล่ะ
บางทีเราอาจจะถือคติอะไรนะอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาแต่ มันใช้ไม่ได้ ในบาง ครั้งนะนี่เรา พยายามแบบยุบหนอพองหนอทำใจเย็นๆแล้วอะอ๋อไม่ ได้นะเออ
ยังไม่อยากมีเรื่องกับคนเมาแต่ว่าเขาก็ยังเดือดร้อน

ฝากดูแลแล้วกันนะใครชอบดื่มก็อย่าให้มันถึงขั้นหมดสติเสียสติขนาดนี้

เรื่องนี้ก็เหมือนกันชายคนนี้เมาหนัก
มากเมาจนกระทั่งว่าอันไหนคนอันไหนสัตว์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ทำไมคุณจะตกใจอะไรขนาดนั้น มันตกใจอะไรขนาดนั้น

คือเขาเมาจนกระทั่งว่าเขาเนี่ยนะไปลวนลามหมา

เออไปอนาจารย์หมา

จกใหญ่เลย บอกเขาวิธีการคิดดิ้ง
อนาจารหมาครับ จูบอีก

ภาพอาจจะไม่ชัดเราบอกเลยแล้วกัน

กำลังนั่งอยู่บริเวณหน้าคลังกระจายสินค้า
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเป็นบริษัทขนส่ง
พิกัดคือบริเวณปากซอยหนองไม้แก่นตะบนหนองปลือ

ลูบคลำคลึงล้วง

ไงแล้วเขาเห็นว่าผู้ชายคนนี้นะ
จับคลึงอยู่นั่นน่ะแล้วพยายามจะอุ้มหมาขึ้นรถไปด้วย
แต่ว่าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยวิ่งไปห้าม

พอคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยค่ะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
ก็เลยแจ้งตำรวจสพนปลือให้มาตรวจสอบนะคะ ครับ
ทันทีที่ตำรวจมาถึงผู้ชายคนนี้ก็
พูดจาไม่รู้เรื่องเอะอะโวยวาย
ด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะสุดท้ายตำรวจก็ตัดสินใจคุมตัว

แจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
และเมาแล้วขับด้วยนะคะส่วนเรื่องของหมาเนี่ย
ก็ถามแหละทำอะไรมัน ผู้ชายคนนี้บอกเออ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีเจตนาทำไม่ดี
นั่นน่ะสิครับโอ้โหถ้ามีอารมณ์ก็ไปในห้องน้ำดีกว่า
น้องหมาเขาก็มีจิตใจ เออทำแบบนี้ไม่ได้ครับ
ดูแบบคนกับหมานะมันไม่ได้ ไม่ได้
ผิดศิลธรรมนะเพราะฉะนั้นอย่ากินเลยเหล้านะครับผม
พาไปดูลุงสายแดนหน่อยจะแดนมันขนาดไหนไปชมครับ
โอ้โห ท่าเต้นโดนใจจริงๆเลยท่าเต้นเมื่อกี้มันมันเหมือนในยุคอะไรนะฮะคุณชิสา

อ่านั้น ห้องเห่าห้อง ว้าย ว้าย
ไม่ใช่เนาะแต่ว่าลุงทั้งสองท่านนี้นะหูเต้นได้บาดใจมากๆเลยเนี่ยลุงใส่หมวกโฟกัสเลย
แล้วก็ลุงที่น่ะใส่รองเท้าฟุตบอลหรือเปล่าสีแดง

นี่เพิ่งเพิ่งไปเล่นบอลเสร็จมาใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นมาเลย
ลุงคนนี้ไม่สนใจเลยนะจ๊ะเต้นเขาเรียกว่าเปิดฟลอร์
แล้วก็โอ้โหเด่นสุดในงานเลยครับ
หลายคนก็มาแซวว่าโอ้โหรุ่นนี้เนี่ยใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยโอ้โหดีจริง
เฮ้ยจริงนะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสายเต้นเนี่ยนะ
แบบนั้นแหละ คุณ ก็คือคุณลุงคนนั้นแหละ เอาละ เมียคุณรู้ไหม แต่ผมจะไปอยู่กับแดนเซอร์ ใช่ ไม่รู้บ้างรู้บ้าง เอาเป็นว่าขอบคุณคลิปแล้วกันนะครับน่า รักจริงๆเลย อะ น่ารักมากๆนะเรื่องนี้ก็น่ารักน่าชื่นชมมากๆ เลยอะค่ะ อ่า
คนหนึ่งเขาอยากจะไปสักร่างกายสักตามผิวตามอะไรอย่างนี้ถูกไหม
แต่ว่าลายศักดิ์ของเขาเนี่ยมันช่างประทับใจช่างศักดิ
ช่างศักดิ์ก็เลยทำให้ฟรีเลยค่ะ
นี่ดูข้อความศักดิ์นี้เลย
หากร่างกายนี้เสียชีวิตกรุณาแจ้งหนึ่งหกหกหกสภากาชาติไทย
นี่ข้อความสุดประทับใจแบบนี้นะคะ
ทำให้ช่างศักดิ์รู้สึกว่าโอ้โหถ้าจะมีจิตใจดีขนาดนี้
คือกะว่าจะบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะต่อหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ
เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำดีนี่ สักให้ฟรีนะคะ ช่างศักนี้อยู่ที่
ศักดิ์แห่งหนึ่งในซอยราชวิถี สามสิบสี่ อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยสวนดุสิตกรุงเทพค่ะ
ลงไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหประทับใจอะ

ก่อนหน้านี้ลูกค้าทักมา
ทักมาทางไลน์ถามว่าพี่ครับ
ถ้าศักดิ์แบบนี้จะคิดเท่าไร
แล้วก็ส่งข้อความมาให้ดู

เขาบอกเลยผมชอบและสนับสนุนด้านนี้

แล้วลูกค้าเขายังเป็นห่วงเจ้าของร้านนะ

เจ้าของร้านเขาก็บอกถ้าเกิดว่ามีใจจะทำนะ

โอ้โหน่าชื่นชมทั้งคนศักดิ์และคนที่ถูกศักดิ์ด้วยนะคะ
พอเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ก็มีเสียงชื่นชมมากมาย

มีศักดิ์ตรงแถวหน้าอกบริเวณหัวใจด้วย
เออก็ลองดูแล้วกันนะเป็นอีกหนึ่งความชื่นชอบ

ส่วนคนที่สนใจจะบริจาคร่างกาย
ไม่ได้ว่าจะต้องไปศักดิ์แบบนี้ทุกคน

อยากจะไปบริจาคร่างกายก็ติดต่อโรงพยาบาล
สถานบริการที่คุณอยากจะบริจาคร่างกายได้นะคะ

แต่กรณีแบบนี้เข้าใจว่าเขาคงจะเหมือนกับ

อันนี้ดิฉันไม่ได้แช่งนะ

คิดว่าเออใครมาเห็นจะได้รับรู้แล้วก็ทำตามเจตนาของเขา

ขอบคุณคลิปดีสร้างกำลังใจให้เราในวันหยุดนี้ด้วยนะคะ

ไปดูข่าวที่เขาแชร์ในโซเชียลครับ
เห็นเขาบอกมาว่าเฮ้ยกินอาหารค้างคืนที่เอาไปเข้าไมโครเวฟ
เนี่ยเราจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งโอ้โหฟังแล้วน่ากลัวมาก
เรื่องนี้จะจริงหรือมั่วไปดูกันครับ
นี่ครับจากกรณีที่หลายคนแชร์มาเต็มเลย
ผมเองก็กลัวกลัวเพราะว่ากินอาหารเวฟบ่อยมากเลยทีเดียวครับ
การกินอาหารค้างคืนหรือว่าอุ่นซ้ำเนี่ยอาจเป็นโรคมะเร็งได้

ล่าสุดครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
และสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
เขาก็ได้ตรวจสอบเรื่องราวนี้แล้วนะครับ
แล้วก็พบว่าเรื่องราวนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ

และการนำกลับมาอุ่นซ้ำเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งครับ
แต่อาจจะเกิดอันตรายจากการเก็บรักษาไม่ถูกวิธี
เช่นเก็บในตู้เย็นที่มีความเย็นไม่เพียงพอนะฮะ
ก็อาจจะทำให้เชื้อจุลินทรีย์เจริญเติบโตสร้างสารพิษขึ้นมาได้นะครับ
เมื่อทานอาหารเหล่านั้นเนี่ยก็จะเข้าไปมีผลต่อระบบทางเดินอาหารได้ครับ
ดังนั้นแล้วกินอาหารค้างคืนอุ่นซ้ำอาจเป็นมะเร็งได้
ไม่ใช่เรื่องจริงโปรดอย่าแชร์นะครับ
บางทีข่าวพวกนี้ในการพูดสั้นเกินไป

จริงการทานอาหารข้ามคืนเนี่ยมันก็อาจจะได้คุณค่าทางโภชนาการ
ไม่ดีเท่าปรุงใหม่ถูกไหม
เออแต่พอเอามาอุ่นมันก็อาจจะทำให้เกิดการบิดเบือนข้อมูล

แต่ถ้าหากว่ากินอาหารอุ่นแล้วเป็นมะเร็งไหม
อันนี้ไม่ใช่ นะคะ เข้าใจกันใหม่นะ ไม่ใช่เนาะ นะครับ
ไปดูที่มาของคำว่าแมวขโมย
ถ้าคุณเห็นคลิปนี้คุณจะร้องอ๋อทันทีเลยค่ะ
โห ยื่นไปจนสุดแขนแล้วค่ะจูด้ง
โอ้ยมันช่างอยู่ไกลเหลือเกิน
แล้วดูสายตาเว้าวอนมนุษย์มากเลย
นุษย์ขอสักชิ้นสินุษย์ไก่ทอดหอมมนุษย์ขอสักชิ้น

ก็ให้คือที่ให้เนี่ยเพราะว่าเป็นแมวที่คุ้นเคย
มันชอบมาแอบกินอยู่บ่อยนุษย์รู้เห็นไหม
ก็เลยเอาพวกแสลนนะเอาผ้ามากั้นเอาเหล็กมากั้น
แล้วก็เรียกว่าโกยไก่ให้มันอยู่ไกลมือไง
เขารู้ทันไงแต่ว่าด้วยความเอ็นดูก็เลยแบ่งให้มันกินทีละเล็กทีละน้อยนะ
อ่าจากเรื่องน้องแมวแล้วพาไปจุกกันหน่อยครับ
พาไปกินอาหารก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
จะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
โอ้โห โอ้ มาย ก็อด เลยครับคุณผู้ชม
ชามยักษ์จริงนะครับแถมตักเครื่องเคียงบุฟเฟ่ให้อีกด้วย
มีทั้งข้อมีทั้งเลือดมีทั้งน่องมีทั้งเท้า

แล้วก็ยังมีโอ้โหผักด้วย สุขภาพตักเกี่ยวรอบก็ได้
แต่ถ้าเหลือน่ะปรับนะจ๊ะสิบบาท

ใช่ครับแต่ว่ากินอย่างพอประมาณนะครับ
เขาบอกว่าเนื้อไก่ของเขาเนี่ยนุ่มครับ
รสชาตินี่เข้มข้น โอ้ยน้ำซุปก็เลิศอยากจะซดจริงๆเลย
แล้วขอเตือนว่าพริกเนี่ย เผ็ดมากครับ

แล้วคุณผู้ชมเห็นชามยักษ์แบบนี้ให้ทายราคาเท่าไหร่

จริงถูกเวอร์มากแม่บอกเลย

ร้านนี้อยู่แถวลำลูกกาคลอง
แปด เฮ้ยใกล้บ้านผมเลยต้องไปแล้วล่ะ

เปิดเวลาแปดโมงถึงบ่ายสามครับ

แต่ถ้าใครอยากไปเนี่ยสอบถามได้
นี่เลยที่เบอร์โทรที่เราให้ไว้ข้างล่างเลยนะครับ
อยากตัวแตกแดกกับเบียร์

น่าเชื่อเนอะร้านดูธรรมดาธรรมดานะ

มีแบบว่าการเสิร์ฟแบบชามใหญ่เลย

อยากจะบอกว่าเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะ
ให้ดีนะคะเพราะว่าจะพาเราไปเปิดอาชีพทำเงินสุดปัง
เศรษฐีป้ายแดงวาไรตี้ปากท้องของคนอย่างรวยวันนี้นะคะ
จะพาไปร้านแตนขนมหวานตลาดกิโลเมตรที่สองย่านรามอินทรานะคะ
เปิดขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วร้านนี้นะทำสดวันต่อวันขายหมดทุกวันเลยค่ะ
คนดูคลิปแต่ละคลิปนี้เป็นล้านนะคะที่ร้านเขาเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ครับ
เมนูเนี่ยหลากหลายมากมายกว่ายี่สิบเมนูสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ชิมกันทุกวันนะคะ
เปิดขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแต่บอกก่อนว่าต้องรีบมาจ้ะ
เพราะเที่ยงก็คือคว่ำหม้อแล้วนะคะ
หมดไว หมดแล้วค่ะพี่แตนยังเล่าให้ฟังด้วยว่า
เรื่องราวชีวิตไม่ได้หอมหวานเหมือนขนมหวานนะจ๊ะ
ในอดีตเป็นคนที่ค่อนข้างจะลำบาก
ต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะในการไปกู้เงินรายวันมาหมุน
ทำงานจนเป็นหนี้เนี่ยค่ะแต่ว่าเธอก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
ไม่ได้สู้เพียงลำพังด้วยอืมยังมีพ่อภัยศาลค่ะ
ซึ่งก็คือสามีน่ะที่ยอมอดทนร่วมลำบากกันมา
ทำให้ตอนนี้ลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง
แต่เคล็ดลับความสำเร็จของแม่แตนคืออะไรต้องคอยติดตามกัน ค่ะ เอ อจาก
จากนั้นครับคุณใบตองขอพาพี่สาวคนสวยครับพี่เข็มเฮ้ย
พี่เข็มตีสิบนะครับไปลิ้มลองความอร่อยของซุกี้
สูตรกวางตุ้งรสเด็ดครับที่ร้านซุกี้นายพันธุ์เจ้าดัง
ยานมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ที่ร้านนี้นะบอกเลยว่าเด็ดครับ
มีทั้งซุกี้แห้งซุกี้น้ำจัดเต็มทั้งหมูไก่ทะเล
แต่ว่าจุดเด่นที่ว่าเด็ดสุดของที่นี่ก็คือน้ำจิ้มครับ

เพราะว่าเป็นสูตรกวางตุ้งที่สร้างชื่อจนทำให้พี่พันธุ์เจ้าของร้านเนี่ย
สามารถขายแฟรนไชส์ได้หลายสาขากันเลยทีเดียวครับ
แต่กว่าจะมาเป็นร้านซุกี้ในพันธุ์ที่ขายดิบขายดีขนาดนี้นะครับ
ครอบครัวของพี่พันธ์เนี่ยก็เคยลำบากมาก่อนลำบากไม่น้อยเลย
ถึงขั้นที่ว่าเกือบจะถูกฟ้องล้มละลายจนหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวล่ะครับ
เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องติดตามในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้
บอกเลยว่าดูก่อนรวย ก่อน ครับ รวย ก่อนนะ

เดี๋ยวรอติดตามหลังจบรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรา

คราวนี้มาดูความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้หน่อยค่ะคุณจูด้ง
อาสาทำอาหารให้คุณแม่น้องยังตัวเล็ก
อยู่เลยอะแต่ว่าทำกับข้าวเก่งมากไปดูลีลาของเขากันดีกว่า
ในช่วงสะบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก

Wow.

มีไข่ กะเพราแครอทป่ะฮะ ค่ะ ว้ายมันไม่เห็นมีใบกะเพราเลย มันคือเมนูไข่ระเบิดค่ะ มันคืออะไรอะ ว้า
คลิปนี้คนดูสี่ล้านวิวนะคะแล้วน้องชายที่น่ารักคนนี้ชื่อน้องชูใจค่ะ
อายุแค่สามขวบสิบเดือนเท่านั้นเองแต่คุณดูลีลาการเข้าครัวเขาอะ
จับตะหลิวจับกระทะดูคล่องแคล่วว่องวัยดูชำนาญมาก
เก่งจัง นะเก่งมากจริงๆแต่ว่าไม่ต้องดราม่าไปนะเพราะว่าคุณแม่เขาเนี่ยคอยดูอยู่ใกล้ชิด
แล้วก็ฝึกน้องเนี่ยให้ทำอาหารมาตั้งแต่เขาสองขวบอะ คือเริ่มจากการทำอะไรเล็กน้อยนะคะ
อย่างเช่นการเด็ดผักนะคะการล้างผักแบบนี้ฝึกมาก่อนนะคะ
น้องเขาก็คุ้นเคยกับการเข้าครัวพอโตขึ้นหน่อยนะคุณน้องเขาก็เลยอาสาขอทำอาหารให้ที่บ้านทานกันนะ
น่ารักจริงนะโตไปนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าน้องเขาจะไม่มีอะไรกิน สามารถทำทานเองได้ ฮะ
เพราะบางทีนะคนเป็นแม่เป็นพ่อใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเกิดว่าลูกแบบไม่ทำอะไรไม่เป็นอะ
ก็เป็นห่วงซื้อกินนะลูกนะแต่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราต้องการ
แต่เห็นเขาทำอาหารกินเองแบบนี้เราไม่ห่วงแล้วไงไปอยู่ไหนก็สามารถดูแลตัวเองได้ดีไม่ดีอาจจะเป็นเชฟระดับประเทศระดับโลกก็ได้นะ
ผู้หญิงที่ได้น้องไปเป็นสามีในอนาคตเนี่ยคือดีมาก คือผู้ชายทำกับข้าวให้กิน เซอร์ไพรส์มาก ใช่ไหม โอ้โห
เป็นผู้ชายในฝัน ตั้งแต่ เป็นสาวเต็มกายใช่เออผู้ชายในฝันของหญิงหลาย คน นะแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องโบ
โบรัก สีแดงแสลงในใจอยาก ไม่ใช่ไหมไม่ใช่นะ เรื่องของโบครับน้องก็ทำโบหายไม่รู้ว่าหายไปไหนเฮ้ยถ้างั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ โบ ทำไมคะ เอาว่ะ
โอ้โห น้องตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดว่า คุณครูคะโบหนูหายไปไหนแล้วคะ เอ้ย
อะแล้วเพื่อนว่าไง อยู่บนหัวนะจ้าเพื่อนโอ้โหเลยหยิบมาอ้าวก็อยู่นี่นี่นะ
แล้วก็ก้มลงไปนอนแบบเขิน เออแล้วก็นอนเลย
ดิฉันชอบจังหวะเพื่อนอะเนี่ยเพื่อนไม่พูดอะไรจับมือ แล้วก็เอาวางที่หัวเลย
เป็นการสื่อสารแทนการพูดว่า อยู่ในหัวเธอแหละ อยู่ในหัวเธอนะจ๊ะ เออ เอ
อย่าว่าแต่เด็กเลยผมก็ขี้ลืม คุณลืมอะไร?
ลืมภรรยา ว้ายคุณกล้าลืมได้ยังไง น้องแมว
ที่ไม่อยากเป็นแมวครับ รายการต่อไปเศรษฐีป้ายแดง
เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ

คุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ